หนุ่มคนนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาเปิดพิษดารนะคุณผู้ชม
แล้วเมนูเปิบพิษดารของเขาเนี่ยเขากิน
เนี่ย แบบสดอะ
โอ้โฮ
ขออนุญาตขึ้นคำเตือนนะคะ ว่า เป็นความสามารถ ส่วน บุคคล ครับ បែបនេះហើយ ញ៉ាំ ឆៅ។
ใช่ครับ อย่าลอกเลียนแบบนะคะน้องหนู
หรือใครที่ดูอยู่ในตอนนี้เอามาให้ดูเฉย
ห้ามทำตามเด็ดขาดเพราะว่าอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขา
เรียกได้ว่าเป็นการเปิบพิษดารที่แปลกใหม่
และน่าตกใจมากเพราะว่านี่คือ
ตะขาบค่ะ ตะขาบสดยังเดินแดวดิ้นดุ๊กดิ๊กอยู่เลย
ต้องบอกก่อนว่านุ่มในคลิปไม่ใช่คนไทยด้วยนะคะแต่ว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
คือเขาเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการกินตะขาบสดจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ
คุณมาทางนี้ได้ไงเนี่ย
เขาเอาตะขาบสดไปจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินสดไปเลยอะ
เอาบอกไว้ก่อนเอามาให้ดูกันไม่ใช่อะไรนะเพราะมันเป็นประเด็นจริง
มันเป็นประเด็นในโซเชียลเขาตั้งคำถามไงว่ามันกินได้เหรอมันควรไหมอะไรแบบนี้
ถ้าถามว่าควรไหมไม่ควรใช่ไหมเพราะว่ามันคือตะขาบยังไงตะขาบก็มีพิษแหละ
ไม่ว่ามันจะสุกหรืออะไรถ้าเกิดว่าดิฉันเคยเห็นเขามีขายแบบตะขาบทอด เสียบไม้อะไรอย่างนี้มี
แต่ว่าการเปิดพิษดารครั้งนี้หลายคนเป็นห่วงเพราะกลัวว่าหนุ่มคนนี้จะได้รับอันตรายจากพิษของตะขาบอย่างที่บอกไปนะคะ
อย่าทำค่ะเพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าจริงถ้าเกิดเปิดพิษดารถ้าเป็นพวกแบบตะขาบที่เสียบไม้แล้วสุกแล้ว เขาทำสุกแล้ว
เขาจะเด็ดหัวเด็ดหางและขาออกแล้วค่อยไปทำให้สุกเหมือนเป็นการไล่พิษออกไป
แต่บางคนแพ้ก็เสียชีวิตได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยหรือไม่อย่า
ไม่แนะนำให้บริโภคนะคะฝากเตือนเอาไว้นะจ๊ะ